ที่บ้านเราช่วงนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงท่านพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาหรือจะรอให้หมดอายุขายของรัฐบาลหรือเปล่า
ค่ะนะฮะแต่ไม่ว่าเลือกทางไหนบอกได้คำเดียวว่าได้อย่างเสียอย่างติดตามจากรายงานครับ
ระหว่างทางไม่ไหวแต่ถ้าเลือกอยู่จนครบวามระ
นั่นก็คือต้องการจะสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเอง
คำว่าชั่วโมงนี้โอกาสยุบสภาหรืออยู่จนครบวาระ
อะไรมีเปอร์เซ็นต์มากกว่ากัน
ทุกครั้งก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ไม่ว่ายุคไหนสมัยใดก็มักจะมีสัญญาณส่งออกมาก่อนเสมอ
ครั้งนี้ก็ไม่ยกเว้น ก่อนหยุดยาวปีใหม่สภาล่มไม่เป็นท่า
เพราะสอสอผู้ทรงเกียรติหายหน้าหายตาไปอย่างพร้อมเพลียงโดยไม่ได้นัดหมาย
พอเปิดปีใหม่มาก็ล่มอีกแล้วสาเหตุเดิมก็คือสอสอส่วนใหญ่กลายเป็นบุคคลสาบศูนย์
ทำให้องค์ประชุมไม่ครบล่มซ้ำซากเหมือนเดิม
แถมฝ่ายค้านจองกระถิ่นขยี้รัฐบาลให้ยับกับการอภิปรายแบบไม่ลงมติเอาไว้ด้วย
แม้จะไม่มีผลทำให้รัฐบาลพังภาพ
แต่ก็เปิดแผลให้เป็นแผลสดได้อีกรอบ
หากประเหมาะเคราะห์ดีจำนวนด้วยหลักฐาน
รัฐบาลอาจสิ้นอายุไขก่อนกำหนด
มันอาจจะไม่ใช่เซอร์ไพรส์หรอกแต่ว่าเมื่ออภิปรายภาพรวมแล้วนี่
จะได้รู้ว่าโอ้โหคุณล้มเหลวจริงๆเลยสี่ปีกับ
เป็นสี่ปีที่สูญเสียโอกาส ชัดเจน
ถ้าอธิบายขยายความแล้วภาพออกมาแล้วเนี่ย
คนจะเสียดายสี่ปีที่ผ่านมามาก
ก็เหมือนกับที่ต้องใส่หน้ากากมาสี่
ปี ก็ถอดให้เห็นเลยว่านี่ที่

อีกหนึ่งสัญญาณก็คือการที่นายกรัฐมนตรี

คือกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณธนาคารแห่งประเทศไทย
และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์
มหามรือกำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
เร่งรีบทำงบประมาณกันตั้งแต่ต้นปี
วางกรอบวงเงินเอาไว้ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาท
เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกห้า แสนล้านบาทจากงบปี สองพันห้าร้อย
ที่อยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
สภากาแฟเลยฟันทงว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก
คอรมออาจจะยุบสภาหลังอนุมัติกรอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว
ประกอบกับไทม์ไลน์ของกรกต.
ที่กำหนดกรอบเวลาการจัดการเลือกตั้งเอาไว้แล้ว
โดยเปิดรับสมัครวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย
ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่สามสิบเมษายน
และวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้ง

เราจะได้นายกรัฐมนตรีและคอรมอลชุดใหม่
ภายในเดือนมิถุนายนนี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน